รีบลงมาดูเอาปากกาเขียเฮ้ยใช่ป่ะเมื่อกี้เห็นกับตาเลย
ว่าแม่กิ้งก่ามันไข่ออกมาแล้วเป็นจริง
มันไข่ออกมาจริงตั้งแต่เกิดจนอายุปัจจุบันนี้เนี่ย
รุ่นใหญ่แล้วล่ะไม่เคยเห็นไข่กิ้งก่ามาก่อน

ป่ะเจ็ดนะเจ็ดเจ็ดใบฮะ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ถ้าถ้าฝนตกจะทำยังไงไม่รู้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
แต่ว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอเรื่องราวแบบนี้มาก่อนเลย
ดังนั้นแถมให้หน่อยแล้วกันร้านลาบที่ว่านี้ร้านลาบอุดรเลขที่หนึ่งร้อย
อยู่หมู่สามตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ